สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ยืนยันนะครับว่าได้ทำหนังสือไปยังต้นสังกัดของสี่นักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
เพื่อขอตัวนั้นมาลุยศึกฟุตบอลชัยนาครับในเดือนหน้า
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันนะครับว่าได้ทำหนังสือถึงต้นสังกัดของนักเตะทีมชาติไทยทั้งสี่คนที่ไปค้าแข้งในต่างประเทศเรียบร้อยแล้วครับ
ทางนี้ทางสมาคมนั้นมองว่าชัยนะครับนั้นเป็นรายการที่สำคัญนะครับ
แล้วก็มีทีมที่อยู่ในระดับท็อปของเอเชียและระดับโลกมาแข่งขัน
จึงต้องใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดและเชื่อว่าสโมสรต้นสังกัดจะปล่อยมาร่วมทีม
ส่วนความคืบหน้าของการสัญหาผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคทีมชาติไทยนะครับ
ล่าสุดในวันนี้ครับลียองซูอดีตประธานเทคนิคทีมชาติเกาหลีใต้
ในช่วงฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ก็เดินทางมาพูดคุยถึงแนวทางในการบริหารกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
โดยตัวเขานั้นเคยวางรากฐานให้กับฟุตบอลเกาหลีใต้ในทุกชุด
แล้วก็เป็นผู้ที่นำทางด้านกุสฮิดดิ้งเข้ามาคุมทีมในเวลานั้น
โดยนายพันธิสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ฝ่ายต่างประเทศเปิดเผยว่าเขามีความสนใจที่จะทำงานในตำแหน่งนี้
แต่ทางสมาคมนั้นยังไม่ได้ตอบตกลงกับใคร
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็มีผู้ที่สนใจมาเป็นผู้อำนวยการเทคนิคทีมชาติไทยทั้งชาวญี่ปุ่นและเยอรมัน
แต่ทางสมาคมนั้นยังไม่มีกรอบเวลาสำหรับการสัญหาเพราะว่าอยากได้ผู้ที่เหมาะสมที่สุด
ที่สามารถทำงานให้กับทีมชาติไทยเข้ามาทำทีมนั่นเองครับ
ขณะที่ดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมพร้อมด้วยนายธารินธนียวัน
ล่าสุดครับทางครอบครัวของเบสนะครับได้เข้าพบนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเพื่อขอให้เร่งติดตามคดี
หลังจากที่คดีนั้นยังไม่คืบหน้าอีกทั้งคู่กรณีนั้นไม่เคยเหลียวแลมาร่วมพิธีศพ
หรือให้ความช่วยเหลือใดมีเพียงเงินที่ได้จากการเสียชีวิตตามพระราชบัญญัติขนส่ง สามแสน บาท และค่าทำขวัญอีกเพียง สองแสน บาท
ซึ่งทางครอบครัวนั้นบอกว่าเป็นจำนวนที่ไม่สมเหตุสมผลอีกทั้งพนักงานท้องที่ของสน.อุดมสุขนั้นก็ไม่ได้ติดตามคดีแม้แต่น้อย
ทางครอบครัวเขาว่ามาแบบนี้นะครับโดยพลตำรวจเอกสมยศเปิดเผยว่าทางสมาคมนั้นจะทำหนังสือถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อให้ติดตามคดี
นีเซียมาเลหรือไม่ก็เมียนมาที่จะเป็นคู่แข่งของเขาในรอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับ